เราตามความคืบหน้าค่ะกรณีที่พบทารกเพศชายอายุแค่หนึ่งวัน
ถูกทิ้งเอาไว้ใต้ต้นกล้วยนะคะ
ที่ซอยศรีสมิทจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
คือตั้งแต่เป็นข่าวตอนแรกสุดเลยเนี่ย
เดาคาดกันไปว่าข้างมันมีหอพัก
น่าจะโยนลงมาจากหอพักชั้นห้า
เด็กก็เลยไปตกอยู่ในเหมือนป่าเป็นต้นกล้วยอะค่ะ

เด็กอายุแค่วันเดียวตัวเล็กนิดเดียวอย่างนี้ค่ะ
ถ้าโยนลงมาเนี่ยเด็กไม่รอดหรอก
จากชั้นห้าหรือว่าจากชั้นไหนก็ตามที่อพาร์ตเมนต์ ครับ
ตำรวจเขาเลยบอกว่าเบื้องต้นสันนิษฐานไว้สองอย่าง
แม่เด็กอาจจะแค่โยนเด็กข้ามกำแพง

หรือแม่เด็กอาจจะเดินฝ่าเข้าไป

ทางเข้ามันเหมือนมีร้านขายของชำอะค่ะ ครับ
เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันเดินเข้าไปยากมากนะ
มันเป็นบ่อน้ำเป็นอะไรด้วยเดินยากครับ

ถ้าแม่กลับตัวกลับใจได้

กลับไปเลี้ยงดูเถอะเพราะน่ารักมาก

คือตลอดทั้งวันวันนี้มีกระแสข่าวว่า
มอบตัวแล้วแม่ไปขอรับเด็กคืนแล้ว

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เกาะติดเรื่องนี้มาตลอด

คาดว่าแม่เด็กจะทิ้งเด็กที่

แต่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
คือไม่มีใครเดินเข้าออกช่วงคืนวันก่อนเกิดเหตุเลย

ตลอดทั้งวันวันนี้อย่างที่บอกนะคะว่ามีกระแสข่าวว่าแม่เด็กมอบตัวแล้ว
ไปมอบตัวกับตำรวจที่จังหวัดยะโสธร
กำลังอยู่ระหว่างที่ถูกตำรวจสพสำรงเหนือ
เดินทางไปรับตัวมาสอบปากคำเพื่อแจ้งข้อกล่าวหา
เรื่องนี้พลตำรวจรีธรรมนูลไตรทิพยพงศ

แม่เด็กยังไม่ได้มีการปรากฏตัวเลยนะคะ

ก็ยังไม่ได้รับรายงานหรือประสานกับตำรวจท้องที่
สำหรับการจับกลุ่มตัวแม่เด็กค่ะ
ตำรวจก็เลยยังไม่ยืนยันว่า

หรือเป็นแรงงานต่างชาติที่นำเด็กไปทิ้งเอาไว้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเดโชโสสุวรรณากุล
ผู้กำกับการสพสำรงเหนือ
บอกว่าวันนี้ก็ยังคงเรียกชุดสืบสวนประชุม

ในการตามหาตัวคนที่เอาเด็กไปทิ้งค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เลยเบื้องต้นทำได้แค่ว่า
วิงวอนแม่แสดงตัวเถอะ

แล้วก็หน้าตาน่ารักมากด้วยค่ะ

ทางคุณพ่อคุณแม่ของของน้องนะฮะ
หรือว่าบุคคลที่ที่ทราบเรื่อง

โปรดเข้ามาแสดงตัวนะครับเพราะว่า

แล้วก็ตอนนี้ก็สุขภาพก็แข็งแรงแล้วนะครับ
ก็ทานนมได้ ผมว่าก็ในความเป็นพ่อเป็นแม่
ก็ควรจะเข้ามาดูแลเขานะครับนะครับ
ตอนนี้ก็ขอยืนยันว่าเด็กอยู่ในสภาวะที่
ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีสุขภาพที่ดี
รอการรอการกลับบ้าน
ถ้าเกิดเด็กโชคดีก็จะได้กลับบ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะครับครับ
โบราณเขาบอกว่าต้องบอกว่าน่าเกลียดน่าชัง
จะได้ไม่มีใครมาเอาไปเนี่ยนะค่ะ

ลูกน่ารักมากนะแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับเด็กชายคนนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราจำลองเหตุการณ์เป็นกราฟิกนะครับ
ตามคำบอกเล่าของพนักงานสอบสวนสพสำรงเหนือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา
ไม่มีใครยืนยันนะครับว่าแม่เด็กอายุหนึ่งวันคนนี้เดินทางมาจากไหนอย่างไรนะครับ
แต่เชื่อว่าเมื่อเดินมาถึงจุดที่รับตาคนในพื้นที่บริเวณนั้น
แล้วก็ตัดสินใจโยนทารกข้ามรั้วไปนะฮะคือจังหวะที่โยนไปเนี่ยถือว่าโชคดีของหนูน้อยคนนี้มากเป็นบุญเลยล่ะ
เพราะว่ามันเป็นดงกล้วยที่มีใบกล้วยมารองรับเอาไว้ เด็กก็เลยไม่ตกกระแทกกับพื้นนะครับ
ทำให้ร่างกายของหนูน้อยคนนี้มีแค่พวกบาดแผลจากอาการแพ้ยางกล้วยนะครับ
รอยถลอกเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อโยนทารกทิ้งป่ากล้วยแล้ว คาดว่าแม่ของเด็กก็คงจะรีบเดินหนีไปทันทีนะฮะ
โดยที่ไม่ได้ดูเลยว่า ร่างของหนูน้อยเนี่ยจะลอยตกไปอยู่จุดไหนอะไรยังไงนะครับ
กระทั่งรุ่งเช้าของวันที่หนึ่งตุลาคมนะฮะ ประมาณสักสิบนาฬิกานะครับก็เป็นช่วงสายๆแล้ว

ว่านึกว่าผีหลอกเดินเดินไปก็เลยเอาไม้เขียดูก็ตกใจเอาเป็นเด็ก
อ่านะก็มาถึงใต้ต้นกล้วยเนี่ย เสียงยิ่งดังขึ้นกว่าเดิมแล้วสายตาก็ไปเห็นนะครับ
พอเจอเด็กนะครับเป็นเด็กทารกนอนร้องไห้อยู่เลยนะครับที่ตัวเนี่ยยังมีสายสดือติดอยู่เลยนะ
เอาทารกขึ้นมาแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วยนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงของแม่บ้านที่เขาไปพบน้องคนนี้เป็นคนแรกเลยนะครับ
ถ้าโยนลงไปมันก็ต้องคอหักแขนหักแล้วคุณ มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะโยนอะ มันต้องวางไว้อะ มันไม่มีเพราะว่าไปหมดทุกคนแล้วไอ้ที่ตึกน่ะ
มีปัญหาที่ตึกน่ะคงจะเป็นที่อื่นอะยัง
ไม่เจอเลยที่นี่นะยังไม่มีเลยเพราะว่าคนที่ท้องก็เอาไปด้วยนี่
คือแม่บ้านบอกว่าในหอพักที่คาดกันว่าจะโยนลงมาจากหอพักเนี่ย
เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามีคนท้องอยู่เขาก็ยังไม่คลอด

เพราะฉะนั้นจากชั้นห้าชั้นหกอะไรของหอพักเนี่ยไม่มีทาง
ตำรวจก็บอกว่าก็ไม่มีทางเหมือนกัน

เพราะว่าถ้าโยนลงมาน้องอาจจะต้องแบบ
มีอาการบาดเจ็บมากกว่านี้หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยตั้งลักษณะของการทิ้งน้องเอาไว้สองอย่างแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็โยนน้องข้ามกำแพงไปตามกราฟิกเมื่อสักครู่นี้นะ
หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเดินลุยป่ากล้วยเข้าไปเลย

แต่จากการสันนิษฐานทั้งสองอย่างเนี่ยค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยพยายามจำลองเหตุการณ์นะ
ลงพื้นที่ไปเลยที่ซอยศรีสมิท
ทางเข้าที่ป่ากล้วยเนี่ยนะคุณผู้ชมจะมีร้านขายของชำอยู่
แล้วก็เจ้าของที่อยู่ติดกับหอพักเนี่ยก็พานักข่าวของเราเดินเข้าไปดูเลยนะ
คุณนัทธพงศ์นะเดินเข้าไปเขาบอกว่าจริงแล้วมันมันเดินเข้าไปยากมากเลยอะ

คือเขาใช้คำว่าแทบจะเดินเข้าไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีบ่อน้ำด้วย ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเขาลอง เหยียบลงไปดูเขาบอกมันยาก ใช่เขาบอกมันเดินไปไม่ได้อะค่ะ อืม อ๋อนี่ขนาดกลาง วันนะ ครับคือทางนี้มันเป็นน้ำนะไปวิ่งทางนู้น ทางนู้นมัน เป็นทางที่เดินเด็กอยู่กอนี้ เด็กอยู่กอนี้ เด็กอยู่กองนี้ใช่ไหม แล้วช่วงสองสามวันมานี้มีใครเขาพูดถึงไหมพี่ในโซน เป็นไปไม่ได้แน่นอนเลย ถ้าอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นอกจากทางนู้นทางเดียว ถ้าไม่โยนก็คงจะเดินเข้าคอนโดเขาอะไรหนูก็คือเราพูดเราพูดไปก็เหมือนเรา นั่นใช่ไหมล่ะ โยน
แต่ในความเป็นจริงทางนี้หมดสิทธิ์แน่นอนพี่ เพราะนี่เห็นไหมพี่เห็นน้ำไหมล่ะมันเป็นน้ำหมดเลยอะ มันไม่ใช่แบบเออถ้าเป็นที่ดินเปล่าๆคนยังเดินไปได้ใช่ไหมนี่มันเป็นน้ำหนูยังไม่กล้าลงหนูอยู่นี่มา เกือบสิบปีหนูยังไม่กล้าลงเลย ตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าคนที่นำเด็กทารกไปทิ้งเอาไว้อาจจะเป็นคนไทยหรือแรงงานต่างด้าว

ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบสถานพยาบาล
สถานีเอกอนามัยขออภัยค่ะ

มีใครที่เป็นผู้ป่วยในลักษณะของการ

เสียเลือดจากการคลอดบุตรเดินทางไปรักษา
ที่สถานพยาบาลต่างแถวนั้นนะคะ
ก็เลยยังไม่รู้จริงว่าเป็นใครที่เอาเด็กไปทิ้งไว้นะคะ
ก็ต้องไปไล่หาพวกกล้องวงจรปิดนะเนาะ

เผื่อจะเจอร่องรอยบ้างใช่ไหม
ถ้าไม่เจอจริงไม่มารับลูก

มีคนใจบุญมารับไปดูแลกันแล้วกันนะครับ